นี้ก็โดนแซวกันเยอะเหลือเกินนะคะด้วยความ
อินอีกแล้วนะคะเวลาเราดูบทของเขาน้องทอยน้องปอนเนี่ยเขาชอบเล่นเป็นคู่จิ้นคู่เก

คู่นี้นะคุณเล่นละครเขาจูบจริงพี่แจ๊ค
ตอนแรกจะเอาภาพมานะคะกลัวเด็กดูแล้วขนลุกผู้ชายจูบผู้ชายนะคะ ดิฉันก็ขนลุกตอนนี้ดิฉันหนาวนะ
ไปฟังเขาหน่อยดีกว่าว่าเขินไหมอะไรไหมนะจ๊
เขินแค่ครั้งแรกครับครั้งหลังมันเป็นแบบมันเป็นงานด้วย
แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องตลกกันมากกว่าที่แบบเออเอาจูบอีกแล้วเออเอาดิเอาดีอะไรอย่างนี้
แกล้งกันมากกว่าใช่แบบนั้นครับ
ช่วยยืนยันหน่อยค่ะว่าเราเป็น ไม่ได้เป็นครับผมเป็นผู้ชายฮะ
ดีใจมากกว่าที่แบบว่าคนเห็นเราอีกบทบาทนึงแล้วเขาก็แบบค่อนข้างอินพอสมควรอะไรอย่างนี้ครับ
คือแบบผมส่วนตัวจะเช็คทวิตเตอร์ตลอด
คือพี่แจ๊คเอาจริงนะสองคนนี้ใครก็ได้
ไม่เลือกแล้วน่ารัก

หมายถึงว่าจะชวนน้องไปทานข้าวคนไหนก็ได้ฉันชวนได้หมดเลย
แต่ฉันฝากถามแฟนบันเทิงไทยรัฐที่เป็นผู้ชายนะคุณผู้ชม
ฉันอยากรู้ว่าถ้าคุณสนิทกันจริงเนี่ยผู้ชายเนี่ยคุณสามารถจูบกันได้หรือเปล่า

ก็บางทีมันฉันดูในคลิปยูทูปหลายคนมีหอมแก้มมีจูบแก้ม
ฉันก็งงผู้ชายยุคนี้นะคะ